อีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่ก็ขอน้อมนำแนวพระราชดำริ
ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน
นอกจากนั้นก็นำมาปรับใช้กับทั้งครอบครัวแล้วก็สอนลูกสาวทั้งสองด้วย

อีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น้อมนำคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน
และสอนลูกๆสำหรับคุณพ่อมอสปฏิภาณและคุณแม่เกมดวงพรค่ะ
ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ได้พาลูกสาวทั้งสอง น้องสโหนและน้องสวรรค์ ไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวนา
เรียนรู้วิธีการปลูกข้าวที่บ้านบวกครกหลวงที่ตำบลท่าสาลาจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อที่จะให้ลูกสาวทั้งสองได้รู้ว่ากว่าจะมีข้าวมาให้ทานแต่ละมื้อ
แลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยของชาวนามากแค่ไหน
พร้อมเที่ยวชมเขื่อนที่สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อย่างเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนทำให้มีเหล่า follower เข้ามาคอมเมนต์แสดงความชื่นชม
ในวิธีการเลี้ยงดูลูกของทั้งคู่ และความจงรักภักดีที่ครอบครัวปัทวีการมีแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เฉกเช่นประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะ